ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศของการประชุมร่วมรัฐสภา
เรื่องของการแถลงนโยบายแล้วก็การอภิปรายสักถามกันซะหน่อยนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราก็ต้องไปดูคู่นี้

คุณเสรีพิสุทธิ์กับนายก
ใช่ครับรุ่นพี่รุ่นน้องที่เมื่อวานนี้
รุ่นน้องประกาศตัดขาดจากรุ่นพี่นะครับ
เมื่อวานพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็โอ้โหขึ้นมาพูดกล้าวเลยนะ
ประกาศตัดขาดจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้พูด
แล้วนายยกประยุทธ์ท่านตอบนะครับ
จากนั้นถือว่าเป็นการตัดขาดระหว่าง
รุ่นพี่รุ่นแปดนักเรียนเตรียมทหาร
กับรุ่นน้องรุ่นสิบสองนักเรียนเตรียมทหาร
แต่เมื่อเช้าเข้าที่ ที โอ ที
เวลาใกล้เคียงกันนะคุณนะ
ตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มาตอนแปดโมงครึ่ง

อาจจะมีคนประหลอดแตกอีกก็ได้ในวันนี้

ใช่ฮะก็หมายถึงใครเราก็รู้ดีนะ
ว่าท่านอาจจะหมายถึงผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จากนั้นครับ แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางเข้าร่วมการประชุมรัฐสภาเป็นวันที่สอง
เพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
สีหน้าในวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส

ใช่ฮะก่อนที่จะไปตรวจเอกสารนะครับ
และไปที่ห้องจัดเลี้ยงเพื่อทานอาหารเช้า
ก็เดินเข้าห้องจัดเลี้ยงกับผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
แล้วก็ทักทายแทบทุกโต๊ะเลยนะคุณนะ
ทักทายแทบทุกโต๊ะเลยสวัสดีกันนะครับ
กล่าวถึงความพอใจในภาพรวมการแถลงนโยบายเมื่อวานนี้

ท่านบอกก็โอเคนะฮะก็ดีแล้วก็ไม่กังวลหากฝ่ายค้าน
อภิปรายพาดพิงพร้อมชี้แจงด้วยตัวเองทุกเรื่อง
และหลังการประชุมก็หลับสบายดีเมื่อคืน
ส่วนที่เมื่อวานมีภาพอารมณ์หลุดอารมณ์เสียนะฮะ
ก็ระบุว่าก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ผู้สื่อข่าวก็ถาม

ท่านตอบกันว่าไงฮะไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์นะครับ
ค่ะ ท่านนายกคะแล้วแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีข้อสงมีข้ออาซักถามจากฝ่ายค้านนายกก็พร้อมที่จะลุกหมดเลยใช่ไหมคะท่านนายก ตอบได้ตอบได้ก็ตอบไป เมื่อวานมันมีภาพของนายกที่แบบว่าดูลงไปนายกจะปรับยังไงบ้างคะวันนี้ ค่ะ เราพยายามนะ นี่แหละครับนายกก็บอกว่าตอบได้ก็ตอบไปนะครับ

หลังแถลงนโยบายเสร็จกลับบ้านไปแล้ว
สวดมนต์ไหว้พระหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็วันนี้ถ้าถูกถามเรื่องคุณสมบัติ
เอกประยุทธ์บอกว่าก็พยายามแต่ก็จะรับได้นะครับ

ผลเอกประยุทธ์บอกว่าอารมณ์ดีทุกวันนั่นแหละ

ก่อนที่จะเดินเข้าไปในลิฟต์พร้อมหันมาโบกมือให้กับผู้สื่อข่าว
เพื่อขึ้นห้องประชุมต่อทันทีนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสบรีรวมไทยอย่างที่บอกไปว่า
มาถึงก่อนพลเอกประยุทธ์แค่สิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ
ก็ถูกผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่เมื่อวานนี้
ถูกนายยกรัฐมนตรีประกาศตัดพี่ตัดน้อง
จากกรณีการอภิปรายเมื่อวานนี้นะครับ
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
วันนี้จะไม่อภิปรายถึงคุณสมบัติของรัฐมนตรีแล้ว
เพราะเดี๋ยวจะมีคนประหลอดแตกอีกปรี๊ดอีก
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อีกนะครับ
วันนี้จะมีการอภิปรายสองประเด็นที่สำคัญ
คือการทำหน้าที่ของคอรมอที่ยังไม่สมบูรณ์ตามกฎหมาย
แต่ว่าไม่เอาเรื่องของคุณสมบัติและพูดไปแล้วเมื่อวานนี้
ประเด็นการอภิปรายที่อาจจะทำให้คนปรี๊ดอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของรัฐบาลขัดต่อ รัฐธรรมนูลก็คือ
เนื่องจากนายกไม่ได้เสนองบประมาณไว้ในนโยบาย
บอกว่าการอภิปรายมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์

เขากลายเป็นว่าถูกสื่อมวลชนพาดหัวว่าคู่ปรับในรัฐ
ก็คือพลเอกประยุทธ์กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยแหละนะครับ
ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าเนี่ยมวยถูกคู่

ส่วนนางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรี
ก่อนเข้าสู่การอภิปรายนะครับ
ก็ บอกว่าได้หาบรือกับประธานการประชุม
ว่าวันนี้จะอนุญาตให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เสนอหน้าเข้ามาประชุมหรือไม่

ทำให้สอสอฝ่ายค้านลุกขึ้นประท้วง
บอกว่าเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมเลย
ก่อนที่นางสาวปรินาจะขอถอนคำพูดไป
โดยประธานก็นายพรเพชรพิชิตชนลชัยนะครับ
บอกว่าอนุญาตให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เข้าประชุมได้หลังจากที่เมื่อวาน

ชี้แจงการอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ

โดยยังไม่แสดงให้เห็นถึงอารมณ์บูด
อารมณ์บึ้งอารมณ์ที่ ไม่ดี แต่อย่าง ใด นะครับท่าน จะได้รับเสียง ชื่นชมจาก
ก็ต้องดูกันไป
แล้วก็วันนี้คือนายพรเพชรทำหน้าที่เป็นประธาน
ซึ่งนายชวนต้องไปปฏิบัติหน้าที่
กรรมการสัญหาตุลาการสารรัฐธรรมนูญ
ก็เลยไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้